คนหนึ่งเธออายุ๒๑ปีอยู่ที่จังหวัดสงขลาสมมุติว่าชื่อน้องกิฟต์ก็แล้วกันคือเธอเนี่ยถูกแฟนเนี่ยยิงจนเสียชีวิตนี่ฮะแต่แฟนบอกว่าปืนลั่นนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้น๗สิงหาคมนะฮะญาติก็ชาปนกิจศพไปแล้วเมื่อ๙สิงหาคมส่วนแฟนนุ่มของเธอเนี่ยอายุ๒๕ตัวเธออายุ๒๑นะฮะแฟนนุ่ม
เนี่ยได้รับการประกันตัวออกมาหลังจากที่มอบตัวแล้วก็มีการขอประกันตัวในการดำเนินคดีระหว่างเนี้ยต่อสู้คดีแต่
นี่ฮะนี่คือแฟนหนุ่มของผู้ตายนะครับแต่ลูกพี่ลูกน้อง ที่เป็นญาติของน้องกิฟต์
ฝ่ายหญิงที่เสียชีวิตเนี่ยบอกว่าหลังชาปนกิจศพของกิฟต์ไปเรียบร้อยแล้ว
มีผู้ชายคนนึงแชทมาหา แล้วก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่ เหตุที่ แฟนนุ่มเนี่ยยิงน้องกิฟต์เสียชีวิตนะ
แต่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยถึงขั้น
พาน้องกิฟต์เนี่ยไปให้เพื่อนๆสิบสี่คน รุมโทรมข่มขืนด้วย นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
ญาติเขาบอกว่าเขาอยากขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้อยากให้ตำรวจเนี่ยตรวจสอบเพิ่มเติมว่า
มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่อย่างไร แต่ที่สำคัญ
ก็คือศพของหญิงสาวคนนี้ถูกชาปนกิจไปเรียบร้อยแล้ว
ครับท่านผู้ชมครับ ญาติของหญิงสาวคนนี้นะครับโพสต์เอาไว้

บอกว่าอย่าทำร้ายร่างกายผู้หญิงไม่ว่าจะเหตุผลอะไรลูกมี
พ่อมีแม่ ให้คุณนึกถึงวันที่อยากให้เขามาอยู่ด้วย ตอนนั้นพยายาม
แค่ไหน ผู้หญิงไม่มีทางสู้แรงผู้ชายได้เลย ส่วนใครทำอะไร
ไว้จำเอาไว้นะเวรกรรมมีจริง นี่คือภาพรูปของน้องที่เสียชีวิต
นะครับที่ตั้งอยู่ที่งานศพตอนที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลกันอยู่
แล้วก็ร้องเรียนไปถึงผู้สื่อข่าวในพื้นที่จังหวัดสงขลาด้วย
บอกว่า ผู้ตายเนี่ยถูกยิงถูกแฟนนุ่มยิงจนเสียชีวิตสืบเนื่อง
มาจากเรื่องหึงหวง แต่ทางญาติมาได้ข้อมูลหลังจากที่เผาศพ
ไปแล้ว ว่าก่อนที่จะยิงเขาจนเสียชีวิต ยังพาเขาไปให้
เพื่อนเนี่ยรุมข่มขืนอีกลักษณะรุมโทรมถึงสิบสี่คน แล้วที่สำคัญ
ก็คือผู้ต้องหาเนี่ยเข้ามอบตัวและได้รับการประกันตัวออกไป
แล้ว นี่คือเรื่องราวเงื่อนงำของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทุก
ครับเกี่ยวกับคดีของน้องกิฟต์วัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับ แฟนนุ่มเนี่ยชื่อว่านาย
ปัณทัศน์เพชรพิสารชื่อเล่นชื่อปันอายุยี่สิบห้าปี วันเกิดเหตุ
เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ใช้ปืนกึ่งอัตโนมัติบีบีกันแบบดัดแปลง เอา
ไปใช้กับกระสุนปืนขนาดจุดสามแปด คือเขาบอกว่าปืนลั่นนะเขาบอก
ปืนลั่นนะฮะแต่ทีนี้กระสุนเนี่ยมันเข้าที่ท้องด้านขวาของ
น้องกิฟต์ก็ถูกยิงจนเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องนอน
ที่บ้านของในปันนะฮะบ้านอยู่ที่ตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่
จังหวัดสงขลาช่วงเที่ยงคืนครึ่งของวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่าน
มา หลังจากนั้นทางคดีก็ว่ากันไปก็อย่างที่ทราบก็คือใน
ปันได้รับการประกันตัวส่วนศพของน้องกิฟต์ญาติก็รับไปบำ
กุศลแล้วก็ชาปนกิจไปเมื่อวันที่เก้าสิงหาคม แต่หลังจาก
เผาศพไปแล้ว ญาติบอกว่ามันคงไม่ใช่แค่เหตุปืนลั่นซะแล้วนะ
น่าจะเป็นการตั้งใจยิงหรือเปล่าแล้วที่สำคัญเนี่ยมีผู้
ชายคนนึง ได้ทักแชทมานะฮะทักข้อความมาหาลูกพี่ลูกน้องของ
กิฟต์นะครับ บอกว่า มันมีเหตุลักษณะแฟนของกิฟต์เนี่ยพา
กิฟต์ไปให้เพื่อนสิบสี่คนรุมโทรมที่บ้านหลังหนึ่งก่อนในตำบล
คลองแหอำเภอหาดใหญ่ ก่อนจะพากลับมาที่บ้านของแฟนนุ่ม
แล้วก็ยิงเขาจนตาย ก่อนจะบอกว่าปืนลั่นเพราะฉะนั้นทางญาติ
บอกว่าขอให้ตำรวจเนี่ยคลี่คลายเงื่อนงำนี้ให้หน่อย แชทแชทนั้น
นะครับท่านผู้ชมครับ ที่บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งทักไปหาลูกพี่ลูก
น้องของน้องกิฟต์ที่เสียชีวิตเนี่ย เดี๋ยวให้ทุกผู้ชมดูหน่อยนะฮะเพราะว่าเรา
ได้ ข้อความแชทตรงนี้มาด้วยนะครับ แชทปริศนานี้เนี่ย ถูกส่ง
มาจากงานหลังงานชาปนกิจศพของน้องกิฟต์ไปหนึ่งวัน ผู้ชายคนนี้
ตอนที่ทักมาเนี่ยถามก่อนถามว่าเป็นอะไรกับกิฟต์ อันนี้ชื่อสมมุตินะฮะน้องกิฟต์ชื่อสมมุตินะครับ
แล้วก็แสดงความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพื่อนของกิฟต์ก็ถามกลับว่าอ้าวแล้วคุณเป็นใครนะ
แต่ใครจะทำอะไรก็รู้อยู่แก่ใจคนตายพูดไปแล้วไม่ได้ ทำผิดก็ต้องยอมรับผิดนะ
เพื่อนของกิฟต์ก็ถามว่าไอ้ที่ว่าไปทำกิฟต์เนี่ย ไปทำอะไร
เพราะเราไม่ได้ทำนี่นะฮะ เป็นแชทที่ผู้ชายคนหนึ่งทักมาหาลูกพี่ลูกน้องของกิฟต์

เพื่อนของกิฟต์หรือว่าญาติญาติบอกว่าก็ยังปักใจเชื่อไม่ได้
ไม่รู้ว่าเขาพูดจริงไม่จริงอย่างไรเลยอยากให้ตำรวจเนี่ย
ไล่ตรวจสอบให้หน่อย ท่านผู้ชมครับเงื่อนงำการเสียชีวิตของ
น้องกิฟต์เนี่ยนะฮะ วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
นี่ไปคุยกับครอบครัวของน้องกิฟต์นะครับซึ่งศพของน้องกิฟต์ชาปนกิจ
ไปเรียบร้อยแล้ว คือทางตำรวจสืบสวนภูทรภาคเก้าก็ลงพื้นที่มาเหมือน
กันนะครับมาสอบถามข้อมูลครอบครัวของน้องกิฟต์อีกครั้งหนึ่งแล้ว
ก็เอาหลักฐานข้อความแชท ก่อนที่จะเสียชีวิตของน้องในโทรศัพท์
เนี่ยไปตรวจสอบเพิ่มเติม ว่ามีการพูดคุยมีการแชทมีการคุย
กับใครแบบไหนอะไรยังไงบ้าง เพื่อนสนิทของน้องกิฟต์ที่ได้รับ
แชทจากผู้ชายที่ชื่อบอย บอกกับคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าว
ของเรานะครับบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยที่บอกว่ามีการพาน้อง
กิฟต์ไฟให้ผู้ชายสิบสี่คนรุมโทรมเนี่ยนะก่อนจะถูกยิงจน

เพื่อนบอกว่าเท่าที่รู้เนี่ยมีการถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย ตอนนี้ ค่ะ
กำลังพยายามจะหาคลิปนั้นให้ได้ ซึ่งตอนที่ถูกชายสิบสี่คน
ล่วงละเมิด รุมโทรมเนี่ย ถึงขั้นมีการจับกิฟต์มัดมือมัด
เท้าเอาไว้ แล้วต่อยท้องก่อนจะรุมโทรมด้วย อันนี้เพื่อนของน้อง
กิฟต์บอกนะฮะ เพื่อนของน้องกิฟต์บอกว่าประเด็นการถูกลุมโทรมเนี่ย
ตัวเธอเองเนี่ยเธอได้แชทมาตรงเนี้ยที่ในบอยทักมาเนี่ยบอก
ข้อมูลมาเนี่ย ตัวเธอก็ยังไม่ปักใจเชื่อทั้งหมด เพราะ ตัวของ
ผู้ชายคนนี้ที่บอกว่าชื่อบอยเนี่ยเธอก็ไม่รู้ว่าเป็นใครมา

เธอพยายามถามเบอร์โทรเพื่อจะโทรไปคุยด้วยก็ไม่บอก
สถานที่ต่างว่าไปเกิดเหตุตรงไหนพากิฟต์ไปที่ไหนอะไร
ยังไงก็ไม่เปิดเผย แต่ เมื่อได้ข้อมูลมาแบบนี้ ญาติพี่น้อง
ก็ติดใจสงสัยว่ามันจะเป็นแค่เหตุปืนลั่นเหรออยากให้ตำรวจ
ยิงเสียชีวิตจริงหรือไม่ โดยเฉพาะอันดับแรกเนี่ยคือต้องไป
ไล่ดูให้ได้ว่าผู้ชายคนนี้ที่ทักแชทมาเนี่ยที่ชื่อในบอยเนี่ย
คือในบอยจริงใช่ไหมรู้เรื่องจริงหรือเปล่าเป็นใครอยู่ที่

ก็ถามอะไรแบบนั้นนะคะที่เขามาบอก เราก็ไม่มั่นใจว่า มัน
จะเป็นความจริงเต็มร้อยไหม ให้เราเชื่อเลยมันก็ไม่ได้
เพราะว่ามันไม่มีหลักฐาน ใช่ ใช่ค่ะแล้วทำไมต้องมาบอกตอน
ที่ศพเผาไปแล้วโปรไฟล์ก็ไม่มีรูปไม่มีอะไรเลย เขาว่า
ทะเลาะกันเรื่องตังค์ แฟนมานั้นกลับมาจากทำงานแล้วก็
เหมือนกับว่า ทำงานมาเหนื่อยแล้วทำไมต้องให้ตังค์ เคย
โดนตบตีอะไรบ้างแบบนั้นเลยค่ะพี่ที่หนูรู้มาแฟนเขาว่า
บอกว่ามันไปเอากับคนอื่นบ้างอะไรบ้างตอนที่กลับมาอยู่บ้าน
ไม่ใช่อยู่กับหลานทุกวัน โอ้โหคุณผู้ชมคะคดีนี้อย่าง
ที่คุณภาคภูมิเล่าไป คนใกล้ชิดคนในครอบครัวของน้อง
ผู้เสียชีวิตเขาติดใจสงสัยในสามประเด็นสำคัญซึ่ง
ประเด็นนี้คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาผ่านทางเพจไทย
รัฐนิวส์โชว์คือตรงกันเลยนะคะประเด็นแรกที่เขาติดใจ
ก็คือแฟนนุ่มของน้องกิ๊บอะทำปืนลั่นจริงหรือเปล่าหรือ
ว่าตั้งใจยิงอืมสองข้อมูลจากในบอยชายนิรนามอะที่บอกว่า
น้องโดนรุมโทรมสิบสี่คนเนี่ยแล้วโดนถ่ายคลิปไว้เนี่ยโดนทำ
ร้ายอีกเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงไหมถ้าเกิดขึ้นจริงมันเป็น
เรื่องที่เลวร้ายมากนะคะสามอันนี้คุณผู้ชมส่งมาถามเยอะ
แล้วแฟนนุ่มของน้องกิฟต์ได้ประกันตัวไปได้ยังไงอะ
ฆ่าคนตายแบบนี้ได้ประกันตัวไปได้ยังไงเนี่ยญาติเขาสงสัย
เรื่องตรงกับที่คุณผู้ชมส่งข้อความมาทางเพจไทยรัฐ
นิวโชว์ คือประกันตัวเนี่ยมีข้อมูลว่ามีคนที่เขาใช้
ตำแหน่งใช้ตำแหน่งข้าราชการ ใช่ค่ะแต่คุณผู้ชมก็ถามมา
ว่าแต่มันเป็นเหตุการณ์ฆ่าคนตายอะต่อให้คุณอ้างว่าเป็น
การทำปืนลั่นแต่มีคนเสียชีวิตคุณผู้ชมเลยสงสัยว่า
ตำรวจให้ประกันตัวไปได้ยังไงทำไมไม่คัดค้างการประกัน
ตัวลักษณะแบบนี้ถึงแม้ว่าจะใช้อะไรในการประกันก็
ตามแต่แหละทีมข่าวของเราคุยกับคุณแม่ของน้องกิฟ
ผู้เสียชีวิตนะคะคุณแม่อายุห้าสิบเก้าคุณแม่บอกว่าลูก
สาวเพิ่งจบปวส สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจเดือนมีนาคม
ปีนี้เรียนเก่งด้วยนะคะเกรดเฉลี่ย สามจุดหนึ่งห้า
กำลังหางานทำเป็นความหวังของครอบครัว ลูกสาวเพิ่ง
คบกับในปันได้ปีเดียว เมื่อเดือนเมษายน คือฝ่ายชายเนี่ย
ให้ญาติผู้ใหญ่มาสู่ขอบอกว่าอยากจะแต่งงานเตรียมจะ
แต่งงานกันอยู่แล้ว จากนั้นลูกสาวก็ไปอยู่บ้านแฟนนุ่ม
แม่บอกว่าทุกครั้งที่ในปันมาหาเนี่ยนะไม่เคยเข้าบ้าน
แม่เลยนะคุณผู้ชม แม่บอกว่าไม่รู้ว่าเขารักกันขนาดไหน
แต่หน้าตาลูกสาวแม่เหมือนไม่ค่อยมีความสุขเลย
ทุกครั้งที่กลับมาบ้านเนี่ยเหมือนไม่มีความสุขเลย แล้ว
สังเกตตามตัวเนี่ยมีรอยหยิกมีรอยเขียวช้ำแม่ก็เคย
ถามนะคะว่าลูกไปโดนอะไรมา ลูกก็ไม่ค่อยตอบลูกสาวก็
ไม่พูด เรื่องการเสียชีวิตของลูกสาวแม่คาใจอย่างที่
บอกคุณผู้ชมไปแหละ มันปืนลั่นจริงหรือเปล่าอะหรือว่า
จงใจฆ่าให้ตายเพราะแม่เห็นว่าคู่นี้เขาก็ทะเลาะ
กันบ่อยนะแม่อยากให้ตำรวจรื้อคดีมาสอบใหม่ให้หมด
เลยเพราะหลังจากที่เผาศพลูกเสร็จเนี่ยก็มีคนส่ง
ข้อความมาอย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่ามันมีประเด็น
ที่ว่าน้องโดนรุมโทรมผู้ชายตั้งสิบสี่คนมาเรียง
คิวรุมโทรมอะแม่บอกแบบนี้เลยนะถ้ารู้ไอ้ประเด็นเนี้ย
เร็วกว่านี้ไม่เผาศพลูกสาวแน่
มีอนาคตที่ดีมาจบอยู่แค่อายุยัง
น้อยอยู่แม่รักน้องที่สุด เพราะว่าแม่มีความหวังอยู่
ด้วยลูกคนนี้เพราะตั้งใจส่งให้ลูกเรียนจนจบอดมื้อ
กินมืออะไรก็ แม่เชื่อไหมที่เขาบอกว่าเอาปืนมาทำความสะอาดแล้วมันลั่น ไม่เชื่อไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะถ้าปืนลั่นจริง
ก็มีขึ้นมา ตอนที่ไม่เผาศพทำไมไม่มีเท็จนี้ขึ้นมา

ขอสู้เพื่อแสดงความยุติธรรมให้ลูกถึงที่สุด
ไม่ยอมเพราะลูกตายคนหนึ่ง
ตายฟรีคนชั่วลอยนวลคนทำลอยนวลอยู่
คือทางครอบครัวกังวลใจไงคะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะไอ้ประเด็นที่มันโอ้โห โหดร้ายเกินไปไอ้เรื่องรุมโทรมเนี่ย
คือถ้าครอบครัวเขารู้เขาไม่ชาปนกิจศพนะ
เพราะว่าอย่างน้อยก็ได้นำร่างของน้อง

พี่สาวคุยกับทีมข่าวของเราทั้งน้ำตา
พี่สาวบอกว่าขอเถอะ
ขอรายละเอียดเพิ่มจากตำรวจหน่อยได้ไหม

ลั่นจริงเหรอหรือว่าจงใจยิง

ต่อให้มีหลักทรัพย์หรือว่ามีหน้าที่การงาน

ทำไมถึงอนุญาตให้ประกันตัวไป
พี่สาวบอกว่าไม่เชื่อนะคะ

เพราะที่ผ่านมาน้องสาวถูกแฟนนุ่มคนนี้ด่า
ถูกใส่ร้ายถูกทำร้ายร่างกายตลอดเลย
มากล่าวหาว่าน้องมีชู้
มากล่าวหาว่าน้องไปนอนกับคนอื่น

แต่น้องสาวรักผู้ชายคนนี้มาก
ถูกด่าเท่าไหร่ถูกทำร้ายยังไงก็รัก
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมลองดูข้อความนะ

เนี่ยโดนด่าโดนใส่ร้ายโดนอะไรเยอะเลยอะ
พี่สาวบอกว่ามันมีหลักฐานเป็นแชทแบบนี้แหละ
มีข้อความแชทของฝ่ายชายนะคะ
เป็นลักษณะที่ว่าเหมือนกับเสพยาด้วยนะคุณผู้ชม
แล้วก็มีการแชทคุยกับน้องสาว
สั่งให้น้องสาวชั่งน้ำหนักอะไรบางอย่าง

เป็นยาเสพติดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช้ให้น้องสาวเอาไปซ่อนตามที่ต่าง
ไม่รู้ซ่อนอะไรสิ่งผิดกฎหมาย

พี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ฝ่ายชายหลอนยาหรือเปล่าเนี่ย

หลอนยาแล้วมาก่อเหตุนี้หรือเปล่า
พี่สาวไม่เชื่อว่าน้องแค่ถูกยิง
และพี่สาวไม่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องของปืนลั่น
พี่สาวสงสัยมากเรื่องของที่น้องถูกทำร้ายร่างกาย
เพราะว่าวันที่รดน้ำศพเนี่ยค่ะพี่สาวบอกแบบนี้นะคะ
เปิดแขนเสื้อน้องสาวทั้งสองข้างมันมีรอยจริง
มันมีรอยเหมือนกับเป็นเล็บอะคุณผู้ชมเป็นเล็บหยิกที่แขนรอยแดงเลย
แล้วแขนสองข้างนี่เขียวบวมนะคะ
มันผิดจากผลตรวจที่ตำรวจแจ้งว่าไม่พบร่องรอยการทำร้ายร่างกาย

ตำรวจบอกว่าไม่มีร่องรอยการทำร้ายร่างกายแต่ตอนรดน้ำศพ
แล้วแผลที่แขนน้องมันคืออะไร
น้องมาเล่าว่านั่นใน ทางนู้นเขาบอกว่า
ว่าน้องสารพัดว่าน้องไปผ่านเบี้ยเขาไปเอาตังค์เขามาจ่าย
อยู่วันไม่ทำอะไรเลย
ไปกลับบ้านมา ผู้ชายคนนู้นกับผู้ชายคนนี้
ตอนแรกไม่รู้ค่ะน้องไม่ได้บอก

มารู้ตอนที่ว่าเขาเอาโทรศัพท์ทางนู้นเอาโทรศัพท์มาให้
แล้วก็หนูก็เลยเปิดอ่านดูแล้วเจอ

ว่าเขาบอกว่าให้น้องช่างให้หน่อยนะ
ให้เอาไปเก็บไว้ในลำโพงแล้วเดี๋ยวเขาจะเข้าไปเอาเอง
หนูมารู้ว่าตอนที่น้องเสียไปแล้ว
อืมก็เลยรู้ว่าน้องเนี่ยยุ่งคือ
ตอนแรกอันรู้แค่ว่าเขาเสพไม่ได้นึกว่าเขาจะขาย
เห็นแค่รอยช้ำตรงแขนสองข้างแค่นั้นนะคะ

มันเป็นแผลเก่าหรือมันเป็นรอยเก่าหรือว่ามันเป็นรอยที่ ไม่น่าจะเป็นรอยเก่าเพราะว่ามันยังเขียวใหม่อยู่เลยอะค่ะเขาไม่ได้ตั้งใจเขาไม่ได้ทำปืนลั่นปืนลั่น
ไม่เชื่อหนูไม่เชื่ออะไรสักนิดนึงเลยค่ะ
เราไม่เคยส่งตัวเพราะว่าทางเขาเพิ่งมา

หลังจากเผาศพไปแล้ว

ว่าเขาเป็นเพื่อนกับฝ่ายนู้นนะ
เขาสงสารน้องเขาก็เลยมาบอก
ว่ายังไงทางเราก็จะทำให้น้องไม่ตายฟรีอะค่ะ

คือภาพบาดแผลของน้องกิฟต์นะฮะตรงนี้

คือตอนนี้เนี่ยศพชาวพนักกิจไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะไปตรวจสอบย้อนหลัง
เกี่ยวกับเรื่องร่องรอยโดยเฉพาะเรื่องการถูกรุมโทรมข่มขืนเนี่ย
มันจะยากขนาดไหนยังไงเนี่ย

แล้วก็อ้างในการบอกเล่าเหตุการณ์บอกว่าก่อนที่น้องกิฟต์จะถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย
จะติดต่อได้แบบไหนอะไรยังไงแต่เขาก็ไม่ได้บอกอะไรเลย
นอกจากบอกว่า ตัวเขาเนี่ยไม่ได้ทำนะ
แต่ว่าเขารู้ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะเนี่ยบอกว่าเรารู้จักกับเพื่อนของแฟนนะฮะของน้องกิฟต์
น้องกิฟต์เป็นชื่อสมมุตินะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ ก็จะมีข้อความที่คุยกันอยู่ที่เป็นหลักฐานในขณะ
ที่เพื่อนของเขาให้เราดูเนี่ยสี่ห้าแผ่นด้วยกันนะฮะเนี่ยบอกว่าก่อนจะเสียชีวิตเนี่ย
แฟนของกิฟต์ได้ชวนเราแล้วก็เพื่อนๆแต่อย่าโกรธเรานะเราไม่ได้ทำ
นี่นะครับตรงนี้ตำรวจจะไปขยายผลหรือจะไปรื้อคดีได้เพิ่มเติมมากน้อยขนาดไหน
ตามการติดใจสงสัยของญาติของน้องกิฟต์นะครับ
วันนี้เราได้คุยกับคุณป้าของน้องกิฟต์ด้วยนะครับป้าบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย
มันมีรางสังหรณ์นะฮะลางสังหรณ์ก่อนที่หลานสาวจะเสียชีวิต
คืนก่อนเกิดเหตุเนี่ยหลานสาวมาเล่าให้ฟังบอกว่าฝันแปลกฝันแปลกสองคืนติดต่อกัน
โดยฝันว่าฟันล่างข้างหน้าหักแล้วก็มีเลือดออกด้วย
ตอนนั้นก็ปลอบใจบอกอย่าไปคิดอะไรมากเลย อาจจะเป็นญาติญาติหรือใครสักคนที่รู้จักเสียชีวิตก็ได้
ต่อมาคืนที่สองกิฟต์มาเล่าความฝันให้ป้าฟังอีกนะ
บอกว่าหลานสาวคนเล็กสุดของบ้านเนี่ยที่ฝันนะ
หลานสาวคนเล็กสุดของบ้านถูกมีดปาดคอตาย
แต่ก็คงไม่มีอะไรหรอกอาจจะฝันไปเองนะครับ
กระทั่งคืนสุดท้ายก่อนที่จะเกิดเหตุ
ป้าบอกว่าป้าฝันว่าญาติพี่น้องทุกคนใส่ชุดสีสันสดใส
แต่งหน้าแต่งตัวสวยงาม คล้ายจะไปทำบุญที่วัด
ไม่คิดเลยว่าสิ่งที่ฝันจะเป็นลางบอกเหตุร้าย
ก็คือการต้องมาจัดงานศพให้กับหลานสาวตัวเอง
ยายขวัญว่าที่บ้านบ้านอยู่ในลูก
ว่าคุณยายก็นึกจะไปวัดกันจะเรียงตัวสวยแต่ก็
แต่ก่อนก็ว่าถ้าแต่งตัวสวยมันไม่ดีลูก

ค่ะแต่ญาติพี่น้องแต่งตัวสวยกัน
ใส่เสื้อผ้าลูกไม้ลูกอะไรแหลกหลากสี

ไม่เห็นลูกไม่เห็นไม่เห็น
ป้านี่แต่งตัวกันสวยป้า

แต่ว่าป้าบอกว่ามันไม่เคยไม่ดีแต่ป้าคิดอย่างนี้ไปว่าเออ คิดดี
ได้นะซื้อหวยเสียป้าบอกพี่ว่าอย่างนั้น ซึ่งพี่ บอกว่า ชื่อบ้านเลขที่เก่าเลยป้ายา

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราลงพื้นที่
ค่ะในปันนะคะนายปัณทัศน์เพชรพิสารอายุยี่สิบห้า
อยู่ที่หมู่สามตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ปันพาทีมข่าวไปดูในห้องนอนที่เกิดเหตุ ในปันยืนยันว่ามันเป็นเรื่องของปืนลั่นนะคะ
เนี่ยในห้องนอนตรงเนี้ย ในปันบอกว่าปืนลั่นจริง
คือวันนั้นน่ะวันเกิดเหตุเนี่ยในปันบอกผมมันนั่งอยู่ปลายเตียง
แฟนสาวนอนอยู่บนเตียงแบบนี้ตามภาพกราฟิกแบบนี้นะคะ
ในปันบอกผมเอาบีบีกันดัดแปลงใช้กับกระสุนจุดสามแปดศูนย์ออกมาทำความสะอาด
ตอนที่ลุกขึ้นยืนนะคะจะเอาปืนไปเก็บอะค่ะ
เห็นว่าแมกกาซีนยังบรรจุไม่สนิท เอามือตบไป
ให้มันกระชับกับตัวปืนแบบนี้ แล้วปืนมันเลยลั่น
ปันอ้างแบบนี้นะคะปืนมันเลยลั่นใส่น้องกิฟที่หน้าท้องด้านขวา
พอตั้งสติได้รีบวิ่งออกจากบ้านไปขอความช่วยเหลือจากญาติ
แล้วก็พาน้องกิฟต์นามสมมุติเนี่ยแฟนสาวคนนี้ไปโรงพยาบาล
แล้วก็เสียชีวิต ในปันบอกว่าผมขอยืนยันความบริสุทธิ์ใจ
ไม่ได้ตั้งใจยิงจริงมันปืนลั่นจริง
ผมขอยืนยันว่าไม่ได้พาแฟนสาวไปให้เพื่อนรุมโทรมสิบสี่คน

ปันก็พยายามจะยืนยันแบบนี้นะคะ
ปันบอกว่าคือเดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบละเอียดเลย

ปันบอกว่าช่วงเช้าหกสิงหาคมค่ะ

ปันออกไปทำงานช่างเชื่อมที่ในเมืองหัดใหญ่
ก่อนจะกลับเข้าบ้านตอนหกโมงเย็นก็รับแฟนสาวไปเอาเสื้อผ้าที่บ้านในตำบลควนลัง
แล้วก็กลับมาบ้านหลังที่เกิดเหตุใช้เวลาไปกลับชั่วโมงหนึ่งนะคะ
ไลน์ย้อนหลังในโทรศัพท์ของแฟนสาวก็ไม่เคยเดินทางไปในพื้นที่ตำบลคลองแห
สถานที่ที่ถูกอ้างว่าพาแฟนสาวไปให้เพื่อนรุมโทรม
ปันบอกว่าก็ไปดูสิ โทรศัพท์ของแฟนสาวเนี่ยไม่เคยไปในพื้นที่ตรงนั้นเลย
ปันบอกว่าผมไม่เคยมีเพื่อนชื่อบอย
คนที่ชื่อบอยชายนิรนามที่ส่งแชทลับไปหาญาติของแฟนสาวเนี่ยผมไม่รู้จักจริง
ไม่เคยมีเพื่อนชื่อบอยด้วยซ้ำเรื่องนี้ไม่มีมูลความจริง
ปันบอกว่าเรากำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้วไม่มีทางที่ผมจะทำแบบนั้น
แต่ว่านับตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับญาติของแฟนสาว
เพราะญาติญาติเนี่ยเขาเชื่อว่าผมตั้งใจยิง ญาติญาติเขามองว่ามันไม่ใช่เหตุปืนลั่น
ในวันที่เผาศพเนี่ยนะคะในปันบอกว่าเขาก็ขับรถวนรอบวัด
ส่งดวงวิญญาณแฟนสาวไม่กล้าเข้าไปกลัวมีปัญหากับญาติ
ปันบอกว่ารู้ไหม วันเผาอะ มันตรงกับวันครบรอบที่เราคบกันหนึ่งปีด้วย
เป็นของท่าน ที่ว่าไปชมที่แถวแถวหลังไอ้แถวแถวคลองแหอะไรแถวนั้นก็คือ ไม่ใช่ครับ ไม่มี

เพราะว่าโทรศัพท์ของน้องกิฟต์ที่เขามาเจอหลังจากเสียชีวิตเนี่ย
พบข้อความที่แฟนนุ่มทักมาพูดมาคุยด้วย
มันมีลักษณะของความหึงห่วงที่รุนแรงแล้วก็หนักมาก
มีลักษณะการพูดเชิงข่มขู่อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
นี่ฮะญาติญาติก็เลยไม่ปากใจเชื่อว่าจะเป็นเรื่องปืนลั่น
แต่เรื่องของในบอยที่อ้างมาว่า พาน้องกิฟต์ ไปให้เพื่อนสิบสี่คน
รุมโทรมข่มขืนก่อนจะยิงเสียชีวิตอันนี้จริงไม่จริงอย่างไร
ลุงเขยเนี่ยบอกว่าปันเนี่ยเขาไปรับแฟนสาวมาอยู่บ้าน
ตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคม แล้วพากลับไปเอาเสื้อผ้าที่บ้านพัก
วันที่หกสิงหาคม ซึ่งบ้านเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านไปสิบเอ็ดกิโลเมตร
หลังจากนั้น ไปก็กลับมาแค่ภายในหนึ่งชั่วโมงนี่ฮะระยะทางเป็นแบบ

จากนั้นทั้งคู่ก็เข้าไปในห้อง คือลุงเขยของในปันบอกว่าไม่
ได้ยินเสียงทะเลาะอะไรกันเลยนะครับ ก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้น
หนึ่งนัด แล้วหลานชายเนี่ยวิ่งออกมาบอก บอกว่าทำปืนลั่นใส่แฟน
สาวขอให้ช่วยพาไปส่งโรงพยาบาลกันหน่อย ลุงเขยของในปันยืนยัน
ว่าไม่มีเหตุผลที่หลานชายจะก่อเหตุยิงแฟนสาวนะฮะเพราะ
ไปสู่ขอแฟนเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เดือนเมษายนนะค่าสินสอดก็
ตกลงกันเรียบร้อยเป็นเงินสดหนึ่งแสนบาท ทองคำอีกน้ำหนัก
บาท ตอนนี้รอแค่ให้ช่วงโควิดเนี่ยมันหายไป แล้วเดี๋ยวจะกำหนด
วันแต่งงานกันแล้วเพราะฉะนั้นจะมีเหตุผลอะไรที่หลาน
ชายเนี่ยจะต้องไปยิงแฟนสาวจนเสียชีวิต
ตัวนี้เป็นพยานได้ทุกคนในทั้งหมดนี้ว่า ผู้ถูกกล่าวหาได้
พาเมียไปเอาเสื้อผ้าแล้วก็กลับบ้านไม่ได้ไปไหนแล้วก็
คืนคืนนั้นก็อยู่ทั้งคืนแล้วเราก็นั่งอยู่เราคุยกันตรงนี้
ก็เขาก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเท่าที่รู้เสร็จแล้วก็คือทะเลาะ
กันเพราะเรานั่งอยู่มันก็อยู่ใกล้ก็ได้ยินแต่เขาไม่
ทะเลาะอะไรกันเลย เรื่องที่เกิดทั้งหมดเนี่ยเป็นอุบัติ
เหตุที่เรื่องปืนลั่นแต่ถามว่าขอยืนยันได้ว่าเรื่องการ
ข่มขืนไม่มีอย่างแน่นอนเพราะว่าใครบ้าพอที่เอาเมียไป
เพื่อนข่มขืนเพราะว่าคือเขาได้ไปสู่ขอได้ไปจัดจัด
แต่งงานกันแล้วโดยการมีตกสินสอดตกทองเสร็จแล้วก็คือ

ผมขอยืนยันเลยว่าคืนวันที่หกตั้งแต่หนึ่งทุ่มที่กลับมานี่
เหตุการณ์มันเกิดเที่ยงคืนครึ่งมันก็เลยเข้าสู่วันที่เจ็ดสิงหาคมนะครับ
แต่ว่าลุงเขยที่อยู่ที่บ้านด้วยเนี่ยบอกว่าเป็นพยานได้
ว่าเขาไม่ได้ทะเลาะกันก่อนเลยมันมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด

ก่อนหน้านี้ปันก็แค่ออกจากบ้านพาแฟนสาวไปเอาเสื้อผ้าก็หายไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง

เขยของในปันเนี่ยบอกว่าหลังจากที่น้องกิฟต์เสียชีวิต

แล้วก็นำเงินไปช่วยเหลืออยู่สองหมื่นหกพันบาท
แต่ตอนนี้หลานชายเนี่ยตกเป็นจำเลยของสังคม
ในฝั่งของตัวเองก็อยากจะขอเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับหลานชายด้วยนะครับ
แล้วกำลังประสานทนายความรวบรวมพยานหลักฐานเหมือนกัน
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่ออกมากล่าวหาหลานชายแบบนี้
ที่สำคัญคือนี่ฮะลุงเขยของปันเนี่ยบอกว่า
อยากจะให้คนที่ชื่อบอยคือออกมาเลย
ถ้ามีหลักฐานจริงถ้าแฟนของกิฟต์ก็คือในปันหลานชายเนี่ย
แบบนั้นจริงเนี่ยเอาหลักฐานออกมาเลย
มาให้ตำรวจเลยนะจะได้ดำเนินคดีกันไปนี่นะฮะ
ลุงเขยเขาบอกนะครับ ค่ะทีเนี้ยค่ะเรื่องนี้สำคัญก็ต้องฟังทางตำรวจเขาหน่อยนะคะ
คุณภาคภูมิค่ะคุณผู้ชมค่ะครับคือทางตำรวจบอกแบบนี้
พันธุ์ตำรวจเอกอภิษฎมณีโชธผู้กำกับสพทุ่งตำเสา
บอกว่าจากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุจากการสอบพยานแวดล้อม
ตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุปืนลั่นค่ะคุณผู้ชมน่าจะเป็นปืนลั่น
แต่ต้องรอผลตรวจสอบกลไกของปืนนะคะตอนนี้ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้ากำลังตรวจสอบอยู่นะคะ
ตำรวจบอกว่าผลชนะสูตรพลิกศพไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายจริง
ไม่มีร่องรอยการถูกมัดมือมัดเท้าเลย มีแต่รอยกระสุนปืนที่ท้องด้านขวาเท่านั้น
ประเด็นเรื่องของการถูกข่มขืนถูกรุมโทรมเนี่ยค่ะ
ตำรวจบอกว่าตอนเกิดเหตุไม่ได้มีการแจ้งความในประเด็นนี้เลย
และผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิตเขาเป็นสามีภรรยากันมันก็ไม่มีประเด็นนี้มาตั้งแต่ต้น
แต่ญาติเพิ่งมาตั้งข้อสังเกตภายหลังจากชายนิรนามที่ชื่อบอยที่ส่งข้อความมาค่ะ
ตำรวจก็เลยบอกแบบนี้คุณผู้ชมสงสัยมากว่าแล้วจะจะชัวร์ยังไง
รู้ได้ยังไงว่าตกลงมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น

มันมีเหตุรุมโทรมเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
ตำรวจสพทุ่งตำเสาบอกว่า

คนที่แจ้งข้อมูลมาเป็นใคร

ส่งข้อความแชทเชิดอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวย้อนดูได้

ก็ต้องหาตัวคนมาให้ข้อมูล
มาสอบปากคำว่าเรื่องมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า

ตำรวจบอกว่าจะเร่งคลี่คลายเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดนะคะ
เพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่าย

ทางญาติของผู้เสียชีวิตเขาติดใจสามเรื่อง
แต่ตัวในปันแฟนนุ่มของผู้เสียชีวิต
เขาก็ยืนยันว่ามันเป็นแค่เหตุปืนลั่น
สุดท้ายก็ต้องไปตามหาในบอยให้เจอก่อนนะฮะอันดับแรก